มาจ้าคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะตลอดตลาดวันนี้จะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันก่อนนะจ๊ะ
มาดูราคาสินค้าวันนี้กันค่ะ นี่เลยราคาเนื้อสัตว์วันนี้นะคะ หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัวนะคะ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะไปเช็คราคาผลไม้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ฝรั่งกิมจูวันนี้ค่ะ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ แคนตาลูป สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะละกอฮอนแลนด์ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ